ท่านผู้ชมครับ สิบสาม ชีวิตต้องรอดนะ
ระดมสรรพกำลังในการค้นหาสิบสามคนที่ติดอยู่ที่
ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่จังหวัดเชียงราย

คือชื่อขุนน้ำนางนอนเนี่ยมันต้องมีที่มานั่นแหละ
เจ้าแม่นางนอนมีที่มาอะไรยังไง

ช่วงนี้ท่านเปิดอินเทอร์เน็ตเสิร์ชหาไปก่อน เวลาเราน้อยนะ
แต่เอาเป็นว่าผมเปิดดูเนี่ยนะ
วันพระที่จะถึงเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
พุธที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตรงกับวันพระ

ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดปีจอ
ที่บอกก็เพราะว่ามีพระรูปหนึ่งอยู่ที่กาญจนบุรี
เขาบอกเอาไว้ว่าเดี๋ยววันพระนี้ทั้งสิบสามคน
ก็คงจะได้รับการปล่อยตัวออกมา

เป็นความเชื่อนะเชื่อไม่เชื่ออีกเรื่องหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ว่าลองมาฟังดูหน่อยนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราตรวจสอบพบว่าเคยมีพระสงฆ์รูปหนึ่งนะครับ
ที่ไปที่นั่นบ่อยนะฮะไปมาหลายครั้งด้วย
ก็เลยติดต่อสอบถามไปนะครับ
พระรูปนี้ชื่อว่าพระสมฤทธิ์รัตนยาโนเจ้าวาดวัดป่าบุญยพลังจังหวัดกาญจนบุรี
เคยเข้าไปที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่เชียงรายมาแล้ว
เปิดเผยว่าเคยเข้าไปที่ถ้ำแห่งนี้ถ้ำแห่งนี้สี่แห่งด้วยกันสี่ครั้งด้วยกันนะครับ
ไปเพื่อทำสมาธิวิปัสนารวมถึงทำพิธีกรรมต่าง
ครั้งล่าสุดที่เข้าไปคือเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะฮะ
เหตุผลที่เข้าไป พระสมฤทธิ์บอกว่าเข้าไปเพราะว่า
ได้ไปทำพิธีทางศาสนาให้กับลูกศิษย์

จากนั้นลูกศิษย์ถูกวิญญาณเข้าสิง
แล้ววิญญาณเนี่ยมาบอกพระสมฤทธิ์
บอกว่าลูกศิษย์เนี่ยถูกวิญญาณเข้าสิง
วิญญาณเนี่ยบอกว่าให้ไปที่ถ้ำนางนอน
ต้องไปแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลที่นั่น
ส่วนบุญส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณที่อยู่ภายในถ้ำ
พระสมฤทธิ์กับลูกศิษย์อีกห้าสิบคน

นี่คุณกิติศักดิ์วีดีโอคอลไปพูดคุยด้วยนะ
เนื่องจากอยู่ที่วัดป่าที่กาญจนบุรีนู่นนะฮะ

เดินเท้าเข้าไปจากปากถ้ำระยะทางประมาณสองกิโลเมตร
ถ้าดูตามแผนที่ที่เราได้คุยกันไปก็คือยังไม่ถึงสามแยก

พระสมฤทธิ์บอกว่าไม่พบสิ่งมีชีวิตเลย
ไม่มีแสงส่องสว่างมาถึงด้วย
ต้องใช้ไฟฉายส่องนำทางอย่างเดียว

บางช่วงเป็นดินทรายเป็นทางคดเคี้ยว
กว้างกับแคบสลับกันไป

ช่วงหน้าฝนจะมีน้ำซึมเข้ามาเรื่อย

ส่วนอากาศเนี่ยอันนี้มีอากาศหายใจเพียงพอ
อันนี้คือสภาพของถ้ำที่ท่านบอกว่าท่านเดินเข้าไปในสองกิโลเมตรแรกแล้วเจอ
อันนี้ทางกายภาพทางหลักวิทยาศาสตร์

แต่สิ่งที่เป็นนามธรรมและเห็นไม่ได้ด้วยตาแต่สัมผัสและรู้สึกได้
คือชาวบ้านบอกว่าถ้ำแห่งเนี้ยลี้ลับคือ
รับรู้ได้เหมือนกับว่าเวลาเข้าไปในถ้ำเนี่ยเหมือนมีคนจ้องมองอยู่ตลอดเวลา

คือพระท่านนี้ก็บอกเหมือนกันว่าสัมผัสได้ถึงวิญญาณหลายดวง

ส่วนเรื่องที่เด็กทั้ง สิบสาม คนเข้าไปแล้วออกมาไม่ได้เนี่ย
ท่านบอกว่ามันน่าจะเป็นพลังงานบางอย่างค่ะ
ที่ไปบดบังไม่ให้คนที่เข้าไปช่วยเหลือเห็นเด็ก
เพราะว่ามีเด็กในกลุ่มอันนี้เป็นคำคาดการณ์ของท่านนะคะ

มีเด็กในกลุ่มไปลบหลู่เจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ภายในถ้ำ
สิ่งที่เกิดขึ้น สาม วัน สี่ ชั่วโมง ห้าสิบเก้า นาทีและ สิบ วินาทีนี้
คือการสั่งสอนจากเจ้าที่เจ้าทาง
ว่าจริงแล้วเด็กเนี่ยอยู่ไม่ห่างจากจุดที่พบรองเท้าแตะของเด็กมากนักหรอก
อาจจะอยู่ตรงซอกหรือว่าหลืบไหนสักแห่งหนึ่ง
เพราะเด็กเองไม่ได้เข้าไปครั้งแรกเคยเข้าไปมาก่อนแล้ว
น่าจะมีความคุ้นเคยก็เชื่อว่าทั้งหมดยังคงมีชีวิตอยู่แน่นอนล่ะ
และพรุ่งนี้วันพระ สิบสาม ชีวิต จะได้เจอทางออก
เดินบนทรายพื้นล่างถ้ำนี้มันจะเป็นทราย เดินไปได้เดินไปได้ทั่ว
บางช่วงก็กว้างบางช่วงก็แคบแต่ก็ไม่แคบนักนะ
แต่ว่ามันสูงถ้าน้ำน้ำมาบางทีมันความต่ำไป
ก็อาจจะทำให้น้ำท่วมถึงสามเมตรห้าเมตรได้เหมือนกันเพราะถ้ามันมืดมากมันใหญ่
แต่น้องๆที่เข้าไปบ่อยอาจจะรู้เส้นทาง
พอเข้าไปแล้วก็หนีขึ้นไปอาจจะทะลุไป
ขึ้นบนทางเนินหรือปล่องไหน

ก็ถ้าวันนี้ถ้ายังหาไม่เจอเนี่ยสันติ

มันไม่มีอุปกรณ์อะไรเนี่ยแล้วก็มืดสนิทเนี่ย

ในมิติของเราบางทีมันก็มีอะไรที่มันซ่อนเล้นอยู่
แต่ในทางพุทธไม่ถือว่าสิ่งเหล่านี้มัน
มันผิดปกติอะไรนะมันก็มีของมันอย่างนั้นแหละ
มันมีอยู่คนหนึ่งนะที่มีอายุเยอะนะครับ
อันนี้ทางฝั่งแม่สายนะครับ
ที่รู้จักกันแล้วก็มีเซนส์ทางตรงนี้นะฮะ
เขาได้บอกผมมานะครับ
บอกว่าไปลบหลู่เจ้าแม่นางนอนที่ปากถ้ำนั่นแหละ
ลบหลู่ในลักษณะไหนครับพระอาจารย์
ไปท้าทายเขาบอกว่างั้นนะครับ
บางทีด้วยความขนองปากที่เคย

ไม่เคยเกิดอะไรขึ้นหรือว่า
อะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ
เขาบอกว่ามีการลบหลู่นะฮะ
แล้วเขาก็จะสั่งสอนนี่คือสิ่งที่เขาบอกผมมานะครับ
สั่งสอน
จะสั่งสอนถ้าสั่งสอนก็เข้าใจว่า
วันพระนี้ก็คงจะปล่อยตัวออกมา
กับคุณผู้ชมก่อนนะว่าเรานำเสนอในทุกแง่มุม
ภารกิจหลักที่เราเกาะติดเนี่ยคือภารกิจของ
เจ้าหน้าที่ร่วม สี่สิบ หน่วยงานแล้วก็หน่วยซิลที่ปฏิบัติการอยู่ภายในถ้ำ

ที่หลายคนเขาก็มองว่ามันจะเกิดขึ้นหรือเปล่า

จะวันนี้ตอนนี้พรุ่งนี้มารืนนี้ยังไงนะ